เราก็ได้เห็นหลายมุมมองแล้วก็ชีวิตของนักเตะนะครับที่บางคนดูแล้ว

แล้วเราก็กลายเป็นว่าชื่นชมเขานะครับแล้วก็อยากให้เขานั้นประสบความสำเร็จ
ในวันนี้ครับลองไปดูกันบ้างกับแรงบันดาลใจของเด็ก
คือมีคำถามมากมายว่าถ้าเกิดว่าอยากเตะกับทีมชาติสักครั้งหนึ่ง

แต่อยากจะดูว่าทีมชาติเก่งขนาดไหน

เพราะว่าผมบอกไว้แล้วทีมงานก็ไปส่อหานะครับ
คือในกรุงเทพที่คลองเตย

ฟุตซอลสโมสรการท่าเรือก็ยิ่งใหญ่เหมือนกัน

เยาวชนหลายคนเล่นฟุตซอลกันตลอดทั้งวัน

แล้วก็เริ่มมาถึงวัยสักกลางวัยรุ่น

ก็เลยคิดว่าถ้ามีโอกาสที่เราจะเอาทีมชาติไทย

มันจะสร้างแรงบันดาลใจได้ขนาดไหน

ลองไปดูกันครับกับฟุตซอลสตอรี่ครับ
คุณยังจำความฝันในวัยเด็กของคุณได้ไหม
โตขึ้นอยากเป็นนักฟุตบอลครับโตขึ้นผมอยากเป็นนักฟุตซอลครับ ผมอยากเล่น

พี่ช้าง พี่อาร์ม พี่คณิสรแล้วก็พี่มูฮัมหมัด
ผมสู้เขาได้แน่นอนครับ
ก้าวแรกของความฝันก่อเกิดแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ
แต่หากแรงบันดาลใจไม่ได้รับการต่อยอด
ก้าวแรกแห่งความสำเร็จนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ

ถ้ามีโอกาสผมก็อยากแข่งกับทีมชาตินะครับ

ผมอยากรู้ว่าเขาเล่นยังไงก็จะได้เอามาปรับใช้กับตัวเองครับ
คิดว่าถ้าได้ประลองแล้วผมว่าความสามารถผมน่าจะพัฒนาขึ้นครับ
เมื่อแรงบันดาลใจที่ต่อยอดความฝันของเหล่าน้องๆ
คือการเล่นฟุตซอลกับนักกีฬาทีมชาติ
ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์โต๊ะเล็กเอ็กซ์ตร้า
ก็พร้อมที่จะสานต่อความฝันให้กับน้องๆทุกคนครับ
และในวันนี้เหล่านักฟุตซอลทีมชาติ

ก็ได้สละเวลามาสารฝันให้กับเหล่าน้อง
ถึงศูนย์สร้างสุขทุกวัย ชุมชนบ่อนไก่กันด้วยล่ะครับ
อันนันตชัยปราบวงศา

และประตูสุดเหนียวไกรมาสศิลพันธ์
ซึ่งเด็กๆก็ดูจะตื่นเต้นและดีใจกันสุดๆไปเลยล่ะครับ
เมื่อเด็กได้เจอนักกีฬาทีมชาติตัวจริงกันไปแล้ว
สิ่งที่น้องๆต้องการก็คือการได้ประลองฝีเท้ากับนักฟุตซอลทีมชาติ
และแน่นอนครับไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์โต๊ะเล็กเอ็กซ์ต้า
เราได้จัดแมทพิเศษสำหรับน้องๆทุกคน
จะสนุกและมันขนาดไหนไปติดตามกันเลยครับ
โอ้โห
น้องเยาวชนฝีเท้าไม่เบาเลยนะครับ
นะครับ

รู้สึกตื่นเต้นมากครับ

เขา เล่นดีครับ

คิดว่า

ครับ

รู้สึกดีใจ
ครับแบบว่าได้รับลูกแบบว่าของรุ่นพี่เขา

ก็ทักษะดี
ทุกคนก็
เล่นฟุตซอลแบบถือว่าใช้ได้เลยครับ

ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาเล่นกับน้องๆอย่างเงี้ยครับ
เล่นกันดีครับแล้วก็มีความขยันครับ
เก่งมากเลยทีเดียว ยิงเข้าไปได้สำเร็จ อ้าว

ก็มันเหนื่อยครับแต่มันสนุกด้วยครับ

ได้มาพบปากกับน้อง
ก็น้องก็ดูตั้งใจกันดีนะครับครับผม

ได้เห็น เยาวชนก็ให้ความสนใจกีฬาฟุตซอลเป็นพิเศษครับ
โอ้โหลูกนี้นิดเดียวเท่านั้นเองครับ

น้องๆไม่สามารถเอาชนะเหล่านักฟุตซอลทีมชาติได้
แต่เชื่อว่าประสบการณ์ที่ได้รับ
ก็สามารถนำไปต่อยอดกับความฝัน
ที่จะได้เป็นนักฟุตซอลอาชีพได้แน่นอนครับ
ชอบการที่เขาวิธีการที่เขาใช้หลอกล่อเรา
แบบขาเขาเร็วมากไปปุ๊บปุ๊บไปเลยอย่างนี้ครับ
ทีมชาติมาเล่นกับพวกผมแบบบอลบ้านๆ
ผมแบบจะเก็บสิ่งที่พี่เขาเล่นที่เขาทำครับไป
แบบว่าฝึกฝนตัวเองไปถึงพี่เขาให้ได้
รู้สึกตื่นเต้นครับ

รู้สึกอยากจะติดทีมชาติแบบพวกพี่เขาเพราะคือความฝันครับ
และนอกจากทักษะและประสบการณ์ที่น้องๆได้รับจากทีมชาติแล้ว
วันนี้ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์โต๊ะเล็กเอ็กซ์ต้า
ก็ขอต่อยอดความฝันของน้อง
กับการมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับเด็ก
ที่ศูนย์สร้างสุขทุกวัยชุมชนบ่อนไก่กันด้วยครับ
รู้สึกมีความภูมิใจมากครับที่ทางทีมชาติ
หรือทางไทยรัฐทีวีให้ความสำคัญกับเด็กในชุมชนครับ
เพราะเด็กในชุมชนที่นี่จะขาดแคลน
พวกเกี่ยวกับอุปกรณ์กีฬาแล้วก็ โอกาสครับ
ขอขอบคุณมากครับขอขอบคุณแทนเด็กด้วยครับ
ก็อยากขอบคุณที่มาเล่นให้เห็น

ขอให้พวกพี่สู้ๆครับไปให้ไกลเท่าที่จะทำได้ครับ

ก็มาเป็นแรงบันดาลใจให้
ก็ขอบคุณศูนย์เยาวชนที่นี่ครับ
ที่สร้างกิจกรรมดีให้น้องได้มาออกกำลังกายกัน
ก็พัฒนาได้ได้ต่อเนื่องครับ
เพราะน้องเขาอายุยังน้อยอยู่
ก็อยากให้น้องตั้งใจซ้อมครับไม่มีใครเก่งตั้งแต่เกิดครับ
ก็ถ้าเราตั้งใจซ้อมก็ประสบความสำเร็จแน่นอนครับ
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มา มาโชว์ฟอร์มมาเล่นกับน้องๆครับ
รู้สึกดีใจมากครับ คือทำให้น้องๆเนี่ยมีไอดอลมีแรงบันดาลใจในการฝึกซ้อม
ในอนาคตจะได้ติดทีมชาตินะครับ
ก็อยากให้น้องตั้งใจครับสักวันหนึ่งหนึ่งคนสองคนสามคนหรือสี่คนห้าคนในนี้
อาจจะไปติดก้าวไปติดทีมชาติไทยเหมือนกับพวกเรา
ก็อยากจะฝากน้องๆทุกคนให้ตั้งใจฝึกซ้อมตั้งใจเล่นบอลตั้งใจเรียน
ที่สำคัญเลยครับเรื่องเรียนต้องไม่ทิ้งครับต้องควบคู่ไปให้ได้ครับ
เราต้องแบ่งเวลาให้ถูกครับแล้วก็ขอให้หันมาเล่นกีฬาฟุตซอล
แล้วก็ห่างเพื่อห่างไกลยาเสพติด
พี่เขาเล่นสนุกแล้วก็แล้วก็เอาไปเป็นความคิดไปซ้อมได้ครับ
อยากติดทีมชาติเหมือนพี่เขาครับ

สร้างรอยยิ้มนะครับให้กับเด็กแล้วก็เราเห็นถึง
แรงบันดาลใจที่นักเตะทีมชาติส่งต่อให้กับน้อง
ต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับศูนย์เยาวชนสร้างสุขทุกวัยนะครับ
ที่คลองเตยที่บ่อนไก่นะครับ
ก็หวังว่าหลังจากนี้ที่นั่นจะคึกคักมากขึ้นยิ่งกว่าเดิม
แล้วก็ขอบคุณนักเตะทีมชาติไทยด้วยนะครับ
วงในแน่มากเพราะว่าการฝึกซ้อมมันหนักหน่วงจริง
แต่ว่ายังสละเวลาเพื่อที่จะมาร่วมกิจกรรมกับเราแล้วก็น้อง
เอื้อเฟื้ออุปกรณ์การแข่งขันกีฬาฟุตซอลให้กับน้องนะครับ
เอาไปต่อยอดเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองต่อไป
พักกันสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามนะครับ
รายการในช่วงที่สามเราจะพบกับคุณอริสักเบนจาสิริวัลนะครับ
แล้วก็ภาพรวมการแข่งขันฟุตซอลลีกในเล็กแรก
และเลขที่สองจะมีอะไรที่เป็นการแก้ไขปรับปรุงจากเลขแรก
เพื่อให้การแข่งขันลีกสองนั้นมันเข้มข้นและออกมาบริสุทธิ์ยุติธรรม
แล้วก็สร้างความสุขให้กับแฟนฟุตซอลครับ